สวัสดีค่ะ วันนี้คุณอยู่กับเอมมี่กับรายการทำนายไทยรัฐ รายการที่คุณมีสิทธิ์เลือกดวงชะตาของคุณเองผ่านกองไพ่ทั้ง สาม กองกับการ Pick a Deck นะคะ และแน่นอนค่ะ เพียงแค่คุณใช้หัวใจของคุณสื่อสารนะคะไพ่จะสื่อสารกลับไปสู่คุณค่ะ และหัวข้อในวันนี้นะคะ ต้องเป็นหัวข้อที่ใครหลาย ๆ คนเรียกร้องและจับตาต้องใจรออยู่แน่ ๆ นั่นก็คือหัวข้อในช่วงนี้ค่ะ คนโสดคะคุณ
จะมีใครเข้ามาทำให้หัวใจของคุณสั่นไหวหรือไม่นะคะ ทำนายทายรักทำนายทายทักกับทำนายไทยรัฐ เราพร้อมกันแล้วหรือเปล่าคะพร้อมที่จะมีแฟนกันหรือยังคะคุณขาถ้าคุณพร้อมแล้วตั้งจิตให้มั่นสมาธิต้องพร้อมและเลือกกองไพ่สามกองที่อยู่ตรงนี้ได้เลยค่ะ
และสำหรับใครนะคะที่เป็นคนโสดแล้วเข้ามาเลือกกองที่หนึ่งนี้ค่ะสำหรับนี้คือสำรับพรณพันธ์ซึ่งเป็นสำรับที่ใครคนโสดหลายๆคนสามารถเข้ามาขอพรกันได้เรามาตั้งจิตรวมใจอธิษฐานกันนะคะกับคนโสดค่ะในช่วงนี้จะมีใครเข้ามาทำให้หัวใจของคุณสั่นไหวหรือไม่ค่ะพร้อมกันแล้วใช่ไหมคะพร้อมแล้วไปกันเลย ลุ้นไหมคะคุณขาทางนี้ก็ลุ้นนะคะหัวใจดีดดิ้นเหลือเกิน
เสียงหัวใจต้องเรียกร้องมาคำถามนี้เลยนะคะ กับคนโสดคะจะมีใครเข้ามาทำให้ใจของคุณสั่นไหวหรือไม่

บ้าจริง มีค่ะคุณ
อาจจะเป็นคนในที่ทำงานก็ได้เอ
อาจจะเป็นคนในโรงเรียนก็ได้นะคะ
แต่ค่ะพลังงานของคุณดันเป็นไงคะ

แบตคุณหมดนะคะ คุณต้องไปเสริมพลังงานของคุณค่ะ
คุณอย่าท้อถอยหรืออย่าท้อแท้เด็ดขาดนะคะกองนี้
คุณกำลังจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามา
ตะเบะต้อนรับคุณแล้วเรียบร้อยนะคะ
แต่ถ้าคุณมัวแต่นอนนะคะ ชาร์จแบตอยู่กับบ้าน

โอ้โห เส้นชัยคุณก้าวเข้ามาแล้วนะคะ
เอาละสิ คนโสดกองนี้นั่งไม่ติดที่แล้วนะคะ
เตรียมพร้อมที่จะชาร์จพลังงานมาอย่างเพียบพร้อมแล้วจริงๆ
นี่ไงไม่แปลกใจเลยที่ทำไมคุณโสด
เดี๋ยวเราต้องมาแอบดูหน่อยค่ะว่าคนโสดกองนี้

อู้ตายแล้วนะคะ นี่บอกเลย

แต่ว่ามีแฟนดีกว่าเนาะเราต้องมาหาแฟนรวยนะคะ

ลองแอบดูหน่อยค่ะ แอบแทรกสักนิดนะ
คนโสดคะคุณโสดแบบไหนคะพลังงานของคุณตอนนี้
โสดแบบ welcome มาสิมะ มาสิมามามาลาลาลานะคะ
มันก็บอกว่าอะไรคะโดนัทยังมีรูเมื่อไหร่ you จะมีใจ
ตอนนี้แหละค่ะ คุณกำลังใกล้เข้ามาแล้วนะคะ
มีคนกำลังมาเคาะประตูหัวใจของคุณเองค่ะ
ซึ่งเขาคนนั้นค่ะ อาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้นะ
หรือมีนิสัยที่แตกต่างจากคุณค่ะ

คุณก็จะได้เจอกับคนที่อายุน้อยนะ แต่นิสัยโตนะคะ

และเป็นคนที่เก่งนะคะ เก่งในเรื่องราวหลากหลายนะ
เขาคนนี้ค่ะเห็นไหมพอบอกว่าเก่งปุ๊บ
คนนี้ค่ะ เราต้องบอกก่อนนะ ข้อแรกนะคะ
โสดค่ะ คุณเป็นคนเก่งด้วย

หนึ่งเดียวในใจนะคนเดียวคนนี้
คุณจะไม่ชอบที่จะแบบว่าฉันจะต้องเฝ้ารอใครนะคะ
เพราะอะไรคะ เพราะคุณโสดและรวยไง ถูกไหม

แล้วทำไมเราจะต้องไปรอหรือหงอให้ใคร
หรือเราจะต้องมีการแบบให้ใครสักคนหนึ่ง

บอกได้เลยค่ะ คุณมีโอกาสที่จะเจอแล้วนะคะ
และนะอาจจะในช่วง สาม เดือนแรก
หลังจากที่คุณฟังคลิปนี้นะ สาม เดือนนี้ค่ะ
ให้คุณไปเสริมสวยหน่อยไปแต่งหน้าทำผม
เปลี่ยนสีผมหน่อยนะคะ เปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวหน่อย

พร้อมที่จะมุ่งสู้แล้วก็ทะลุหัวใจของคุณไปเลยนะคะ
และการที่คุณจะได้เจอใครสักคนหนึ่งนี้ค่ะ

คุณคุณจะเจอคนรวยจริงๆนะเนี่ย น่าอิจฉาจริงๆนะคะ
เป็นคนที่รวยแบบว่าข้างนอกเขาอาจจะไม่แสดงออกมาว่าเขารวย
เก็ตไหมเออคนนี้เขาดูภูมิฐานค่ะ

คนนี้จะเป็นคนเก่งในเรื่องของจินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์นะคะ
หรืออาจจะเป็นคนที่เหมือนกับว่ามีเป็นคนทันเทคโนโลยีก็ได้นะคะ
เก่งในเรื่องของเทคโนโลยีบางอย่าง เช่น รถนะ บ้านนะคะ
หรือเขาอาจจะเป็นนักเล่นหุ้นอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ

ถ้าคุณไม่เจอเองผ่านการทำงานของคุณการเรียนของคุณเอง

คุณก็จะเจอจากการที่มีคนแนะนำคนคนนี้มาให้กับคุณค่ะ
ซึ่งคนคนนี้นะคะเขาจะแนะนำใครมา
และจะแนะนำมาอย่างไรนี่เลยค่ะ
คุณอาจจะเจอผ่านทางแบบว่าการลงรูปเนาะ
แล้วคนคนหนึ่งเขาก็เห็นคุณแล้วเขาชอบ
เขาก็เลยทักเพื่อนของคุณมานะคะ
อกผายไหล่ผึ่งตอนนี้เราต้องได้แล้วนะคะ

เออขอเสริมดวงหน่อยคนโสดจะได้แบบได้สักทีนะเนี่ย
รอมานานแล้ว พลังเราหมดแล้วใช่ไหม
เราต้องสู้แล้วนะ จะได้ได้ยังไงคะ

คุณจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาเนี่ยได้อย่างไร
คุณต้องมีความเป็นเพื่อนนะคะ คุณต้องมีความเป็นเพื่อน
แน่นอนนะคะ มีสามถ้วยเข้ามาค่ะ
คุณต้องไปไหนคะ ถีบเรือเป็ดนะคะ
เออถีบเรือเป็ดเนี่ยไพ่มันชัดมากๆเลยค่ะ
แล้วชวนเพื่อนไปด้วยกันหลายๆคนนะคะ
แต่บางคนบอกว่า อุ้ยเอมมี่คะเรากลัวน้ำจังเลยเราทำยังไงดีคะ
ไพ่น้ำขึ้นค่ะ ง่ายมากค่ะ
เป็นพลังงานสีอะไรคะ คุณเห็นไหมคะ

แล้วมันชัวร์และชัดเลยนะคะ
คุณไปทานน้ำหรือไปอ่านหนังสือที่ร้านกาแฟก็ได้นะ
แล้วทีนี้ค่ะมีไพ่อะไรคะต้นไม้ใบหญ้า
คุณอาจจะต้องเข้าไปค่ะในร้านที่ดูธรรมชาติหน่อยนะคะ
อาจจะอยู่เป็นร้านติดริมน้ำก็ได้นะคะ

มันไม่ได้บอกว่าเราสร้างภาพหรอกเนาะแต่เราก็ต้องมีนะคะ

เธออย่าเอาไปกลับหัวแล้วไปอ่านกันไม่ได้นะ เดี๋ยวเขารู้หมดนะคะ
คุณไปอ่านหนังสือค่ะทำให้ตัวเองดูมีอะไรคะ
คุณจะได้คนที่เก่งมากๆ คุณจะได้คนที่เป็นเบอร์หนึ่งนะคะ
ดังนั้นคนคนนี้ค่ะเวลาคุณทำอะไรถ้าคุณอยากจะได้นะ

ความเก่งฉันมีความรู้ฉันฉลาดหลักแหลม

ไปเปลี่ยนสีผมไปเปลี่ยนเสื้อผ้าหน่อย

เออคุยโทรศัพท์บ้างอะไรบ้างทำให้เหมือนกับว่าอุ๊ย
ฉันไม่ได้เล็งเธอหรอก แต่จริงๆแล้วในใจคืออะไรคะ
เออเขามาทักฉันซี่เขามาทักฉันซี่ประมาณนั้นนะคะ
โอ้โหบ้าจริงกองนี้สนุกเลยเนี่ยถ้าคุณได้เจอนะ

บอกเลยคุณเจอแน่ๆเลยเนี่ยตายแล้ว
แล้วบอกเลยนะคะว่าในสามเดือนนี้นะคุณไปปรับเปลี่ยนตัวเองให้พร้อมนะคะ
เข้าสู่เดือนที่สี่ปุ๊บเจอปั๊บกลับมาคอมเมนต์บอกเลย

พอดีพลังงานธาตุน้ำค่อนข้างโดดเด่นนะคะ
แต่น้ำที่ดีสำหรับคุณนะคะกองนี้ค่ะ
คุณต้องเป็นแบบคนที่ดูดีดูเลิศนะคะ
ถ้าเป็นน้ำนะขอให้มีวิปครีม
เพราะอะไรคะวิปครีมทำให้เรารู้สึกฟูฟ่องละอองฟิว

น้ำที่คุณควรจะใช้ค่ะ น้ำเปล่านะคะ
หรือน้ำที่มีสีแดงอ่าตอนนี้เริ่มคิดแล้วนะ
น้ำอะไรที่เป็นสีแดงนะคะ น้ำเปล่าก็ได้นะคะ

ว่าเวลาคุณจะทำอะไรในสิ่งนี้นะคะ
การเสริมดวงของคุณนะ ถ้าเกิดคุณไปในสถานที่ใกล้น้ำนะ
คุณไปได้ แต่ขอให้คุณเลือกนะคะ
ในช่วงเวลาโพล้เพล้หน่อย
เวลาจะไปมูนะคุณต้องมูให้สุดถูกป่ะ
มูช่วงโพล้เพล้นะคะ แล้วคุณก็จะได้ความอ่อนหวาน
ความละมุมละม่อมนะคะ

เราขอแอบดูให้คนโสดกองนี้หน่อยนะคะ
สี่ดาบค่ะ พลังงานแห่งความแบตหมดของคุณ

ทำไมฉันไม่เจอคนที่ถูกใจฉันสักทีอะ

ไม่มั่นใจว่าคุณมีความรักได้

นอกจากการไปเปลี่ยนไปปรับลุคของคุณเองแล้ว

เนี่ยกองเนี้ยคุณมีแน่ๆแล้วอะ

เราแอบแทรกให้คุณเพิ่มเติมนะว่า

เอมมี่นี่อยากจะตบเข่าฉาดบอกคุณเลยจริงๆ

เดือนนี้เปลี่ยนแปลงตัวเองให้เร็วนะคะ

ถ้าเกิดคุณมีใครบางคนเข้ามา

กลับมาบอกข่าวดีของคุณกันหน่อยสินะคะกับ

ถ้าคุณรู้แล้วว่าเขาคนนั้นเป็นใคร

คุณกำลังจะเจอใครคนนั้นที่คุณ

และสำหรับใครนะคะที่เป็นคนโสด

จะมีใครเข้ามาทำให้หัวใจของคุณ

ถ้าพร้อมแล้วเรามาลุยไปด้วยกันเลยนะคะ
สำหรับกองนี้ค่ะให้คุณตั้งจิตอธิษฐานดีๆค่ะคนโสด

คนโสดคะในช่วงนี้คุณจะได้
มีใครเข้ามาทำให้หัวใจของคุณสั่นไหวไหม

ไพ่สำหรับนี้ค่ะเป็นไพ่ที่ทำให้
คนโสดหลาย ๆ คนมีแฟนแล้ว
นะโอ้โห เยอะมากๆเลยด้วยนะ แอบกระซิบบอก
แล้วถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เลือกกองนี้แล้วกำลังจะมีหรืออย่างไร
ไพ่จะมาบอกคุณค่ะในวันนี้ พร้อมแล้วนะคะ เราจะมาเริ่มกันเลย
แอบมองก่อนสิบ้าจริง ตกใจเลยอะตาโตลุกพรึบพราวเลยนะคะ
บอกเลยค่ะคนโสดคะขอปรบมือให้กับคุณนะคะ
บอกเลยค่ะว่าคุณคะ คุณกำลังจะมีใครบางคนเข้ามาทำให้หัวใจของคุณ
แต่มันไม่ใช่หนุ่มกรรชัยนะกำเนิดพลอยอะอันนี้คืออะไรคะ
คุณค่ะมาดูกันต่อก่อนนะคะ ก่อนที่ทุกคนจะแบบตกใจไป
นี่ไง มาแล้วนะคะ คุณพร้อมแล้วจริงๆค่ะ กับการที่คุณกำลังจะได้มีใครสักคนหนึ่ง
แหม่ แหม่ไพ่นะ คนโสดคะ เนี่ยเราเนี่ยนะ พร้อมที่จะมีพร้อมที่จะมีใครสักคนมาดูแล
พร้อมที่มีใครสักคนหนึ่งมาเขาเรียกว่ามาถ้อยทีถ้อยอาศัยกับเราเนาะ
แต่ใจเราลึกๆเป็นไงคะ ของเงินดีกว่าใช่ป่ะ ไม่น่าไม่น่าแปลกใจนะคะที่คุณยังโสดอยู่นะตอนนี้
แอบดูหน่อยค่ะว่าพลังงานของสามดาบคืออะไร คุณนะมีเป็นคนหนึ่งที่ทำกิจกรรมเยอะนะคะ
แล้วก็เข้าสังคมเยอะด้วยนะแล้วก็ชอบช่วยเหลือคนอื่นออกแนวเป็นคนละเอียด

ถ้าใช่นะคุณเป็นคนละเอียดอ่อนใช่ป่ะ
ลองลดลงมานิดนึงใช้กับการทำงานก็พอกับเรื่องของความรักนะ
อะไรที่เขาอาจจะใส่กางเกงสั้นไปนะคะ
ผมเขายาวเกินไปปล่อยไปบ้างนะคะ
อย่าไปเป๊ะทุกอย่างไม่ได้ไม่ได้นะคะ
แอบดูหน่อยค่ะ พลังงานของสามดาบที่ขึ้นมา ต้องการจะบอกอะไร
ไม่มีใครทำให้คุณพอใจได้ ต้องการอะไรที่มันมากเวอร์เกินความจำเป็นนะคะ
ดังนั้นถ้าเกิดคุณต้องการอะไรที่มันมากขนาดนั้น คุณต้องพยายามค่ะ กระดึบนะคะ
หรือถีบตัวเองนะคะขึ้นไปให้เวอร์อยู่ตรงนั้น
ดังนั้นถ้าเกิดตอนนี้ค่ะคุณนอนอยู่ชั้นสามไม่ได้แล้วนะคะคุณต้องขึ้นไปนอนชั้นห้าทันที
นะมันจะได้สูงขึ้นไปอีก คุณจะได้เจอคนที่เป็นไงคะ เออ อาจจะเข้ากับเรามากกว่านั่นเอง
เพราะคุณไม่พอใจในสิ่งที่คุณได้เจอนะคะ คนโสดก็เลยอาจจะแบบว่า
อุ๊ยเอมมี่มันจะเจอจริงเหรอแต่บอกแล้วค่ะ ว่าคุณกำลังจะได้เจอ
ลองแอบขอดูนิดนึงแล้วกันนะคะว่าพลังงานของคนโสดตอนนี้ค่ะเป็นยังไงบ้าง
ก่อนที่เราจะไปเช็คต่อไปเนาะนี่ไงไม่ค่อยมั่นใจไม่ค่อยมั่นคงนะคะ
คุณยังเอาแน่นอนอะไรกับตัวเองไม่ได้เลยอะทำไมคุณยังเอาแน่นอนกับตัวเองไม่ได้คะ
ฉันต้องการคนมาตามใจอะทำไมฉันต้องไปตามใจคนอื่นด้วย
และค่ะ คุณเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างแบบคิดในใจเลยนะว่า
เฮ้ยมันมีปัญหา มันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เรื่องของความรักของคุณเอง
อาจจะแบบโดนแบบว่าเอ่อคิดกังวลเอาไปก่อนเลยนะ
อันนี้ย้อนแย้งนิดนึงคือคุณอาจจะอยากมีใครสักคนหนึ่งค่ะ
แต่เวลามีใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตของคุณเองแล้ว ซึ่งมี่บอกแล้วว่า
คุณกำลังจะมีนะ แต่คุณก็ดันรู้สึกว่าฉันขอบล็อกเขาไปก่อน
เพราะว่าอะไรคะ ฉันอยากจีบเขาเอง บ้าจริง
กองนี้นี่แอบแบบแอบแบบว่าต้องไปถามตัวเองดีๆนะคะ
ว่าจริงๆแล้วคุณพร้อมที่จะมีใครสักคนหนึ่งเข้าหาคุณจริงหรือไม่
ลองดูหน่อยค่ะว่าคนโสดคะถ้ามีใครสักคนหนึ่งเข้ามา
ทำให้ใจของคุณสั่นไหว เขาคนนั้นค่ะ จะเจอกับคุณได้อย่างไร
ใครทำงานสายการพูดไหมคะ?

คุณจะได้เจอกับการทำอะไรในสิ่งที่แปลกใหม่
ช่วงนี้นะคะเราบอกเลยอืมเนี่ยอยากจะตีเลยเนี่ยถ้าใครมาอยู่ใกล้ๆนะคนโสดกองเนี้ย
เจอใช่ป่ะ เจอนะ แต่ไม่ยอมสานสัมพันธ์
ดังนั้นคุณอาจจะต้องแก้ที่ตัวคุณเองก่อน
ว่าถ้าคุณเจอแล้วเนี่ยมีใครสักคนหนึ่งส่งเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วนะ
แต่คุณต้องสานสัมพันธ์นะคะ อย่าเพิ่งไปมองว่าเขาอะไม่ได้ดั่งใจเลย
ทำไมถึงเดินแบบนี้ทำไมถึงไม่ถือกระเป๋ามือซ้ายอะไรแบบเนี้ย
คือลดละเลิกซะนะคะ อย่าไปจับผิด อย่าไปสังเกตจุดดำบนผ้าขาวนะคะสำหรับกองนี้
ฉันเจอคนนี้วันนี้คิดไปเลยค่ะ ถ้าฉันใช้ชีวิตอยู่กับเขาชีวิตฉันจะดีไหม
อย่าพึ่งนะคะ คุณจะต้องเริ่มต้นเรียนรู้ก่อนนะคะ
เด็กถือดาบอะค่ะมันเป็นการค่อยๆเรียนรู้

การกล้าตัดสินใจของคุณในเชิงของความรักคืออะไร
นี่ไงร่วมหัวจมท้ายนะลองผิดลองถูกไปด้วยกัน
คุยกันไปก่อนค่อยๆสื่อสารกันแล้วคุณจะได้เจอ
ทำยังไงดีคะให้คุณได้เจอเขาคนนี้เร็วขึ้น
อื้อหือเนี่ยบอกซะหมดเลยทำไงดี

แล้วเดี๋ยวก็ทิ้งให้เอมมี่เหงาอยู่คนเดียว
คิงถือเหรียญนะคะ คุณทำยังไงดีคะ?
ให้คุณมีแฟนดีโอ้แต่แล้วแต่เลว

ไปเที่ยวค่ะ คุณต้องพักผ่อนบ้างนะคะ
คุณต้องไปเที่ยวนะ แล้วก็ไปทำอะไรให้ตัวเองรู้สึกแบบว่า
เอ้ยฉันเปลี่ยนวิถีชีวิตฉันเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ตัวเอง
อย่าทำอะไรที่แบบว่าไปวิ่งตอนเช้าอย่างเดียวนะ

หรือคุณอาจจะไม่ต้องเดินทางไปสถานที่เดิมๆ

ตอนนี้เปลี่ยนค่ะ อาจจะแค่เสาร์อาทิตย์

ซึ่งสิ่งนี้ค่ะก็จะทำให้คุณได้เจอการเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ชีวิตของคุณ
ในเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ คุณก็จะได้เจอคนใครคนนั้นนั่นเอง
ลองแอบดูหน่อยค่ะว่าคนโสดคะจะดึงดูด
ให้มีใครสักคนหนึ่งเนี่ยมารักที่เราเป็นเรา
มาชอบที่เราเป็นเรา เราควรจะทำอย่างไรดี
คือกองเนี้ยนะมีโอกาสเจอสูงมากเลยอะ
แต่แพ้ภัยตัวเองเพราะอะไรรู้ป่ะกำแพงสูง
นะคะพอเราเป็นคนกำแพงสูงเนี่ยเวลาคุณจะเจอใครสักคนหนึ่ง
คุณเหมือนจะอยากได้ใครสักคนที่แบบเป็นบั้นบั้นปลายชีวิตสำหรับคุณเลยอะ

อีกอันหนึ่งคืออะไร การเสริมดวงของคุณเองค่ะ
คุณจะต้องทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับแบบว่าสีที่แบบว่าดูร้อนแรงหน่อย
พอคิดถึงดูร้อนแรงคืออะไรคะบางคนบอกว่าอะไรคะ
จุดไฟไม่ได้นะคะ จุดไฟไม่ได้นะ

ช่วงนี้นะคะลองมองหาคนรอบข้างเพื่อนของคุณเองมีใครหิวน้ำไหมคะ
ถ้ามีใครหิวน้ำนะคะ คุณซื้อน้ำให้เขากินได้เลย
และน้ำที่จะซื้อนะคะต้องเป็นสีโทนร้อนโทนอุ่นค่ะ
เพราะอะไรคะ จะเพิ่มพลังงานของความอุ่นหนาฝาคั่งเอ
อบอุ่นให้กับคุณนะคะกลมกล่อมละมุนละม่อม
สีที่เห็นตรงนี้คืออะไรคะ ส้มนะคะ ส้มเอ่ย สีแดงเอ่ย
แล้วสีอะไรได้อีกคะ อ่าบางคนอาจจะบอกว่าเป็นสีโทนน้ำตาลก็ได้นะคะ
คุณคิดถึงอะไรบ้างคะตอนนี้นะก็ พอพูดมาสักขนาดนี้นะ
บอกว่าเราคิดถึงอะไรบ้าง ชัดเจนมากเลยนะคะ
ชอบกินอะไรคะ ชาเย็นค่ะ ตายแล้ว มีใครมีชาเย็นอยู่ตอนนี้ไหมคะ?
ถ้าคุณมีนะคะ หันไปเลยค่ะ เอาไปให้เพื่อนข้างๆ
เรากินแล้วครึ่งถ้วยใช่ป่ะเอาไปให้เขาอีกครึ่งถ้วย
เป็นการแบ่งปันนะคะ และความอบอุ่น ความกลมกลืน
มันก็จะเข้ามาสู่คุณค่ะยิ่งคุณให้เขาไปค่ะ

อีกสิ่งหนึ่งที่จะเสริมนะคะ นอกจากสีของน้ำ
ที่คุณจะสามารถให้กับคนรอบข้างได้แล้ว
เป็นการแบ่งปันพลังงานดีๆแล้วใช่ป่ะ
อีกสิ่งหนึ่งที่ทำได้คือใส่เสื้อผ้าค่ะ
โทนส้ม สีโทนอุ่นเข้าไว้สำหรับกองนี้นะ
มันจะทำให้คุณรู้สึกตราตรึงใจ แล้วเขาก็จะหันมองคุณนะคะ
โอ้โห รีบเลยนะ ไปเปลี่ยนตู้เสื้อผ้าซะ
มาขอคำแนะนำให้สักนิดดีกว่าสำหรับคนโสดกองนี้
กองที่คุณกำลังจะเจอใครสักคนหนึ่ง
แต่มักจะแพ้ภัยตัวเองนี่ย้ำมาหลายรอบมากเลยนะกองเนี้ย

เมื่อกี้บอกให้ไปเที่ยวใช่ป่ะเออตอนนี้อย่าอยู่กับที่มาก

จริงแล้วความรักที่ผ่านมาของเราเอง
หรือความเชื่อของเราเกี่ยวข้องกับความรักเองเนี่ย
มันอาจจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
เพราะพลังงานของคนสองคนนี้เห็นไหมหันหลังเข้าหากันค่ะ
บางครั้งคุณอาจจะตามหาในสิ่งสิ่งหนึ่งใช่ป่ะ
แต่คุณดันเลือกที่จะทำในสิ่งสิ่งหนึ่ง

พอเราแยกใบออกมาแล้วเรามาดูซิว่า

ให้การกระทำของคุณเองกับความรักที่คุณจะได้เจอเนี้ย
มันเข้ากันได้คือความเท่าเทียม
บางครั้งค่ะ คุณอาจจะต้องปิดตาของคุณลงหน่อย
แล้วมือเนี่ยเขาผายออกเงี้ยถูกป่ะ
เออเขาบอกว่าเปิดเผยหน่อยนะคะ

ได้รับความเท่าเทียมกับความรักที่คุณจะได้เจอแน่นอน
เพียงแค่คุณลองปิดตา
ไม่ต้องไปมองอะไรที่มันละเอียดละออเกินไปกับความรักนะ
แล้วคุณจะได้รับความเป็นธรรมอยู่แล้วแปลว่าอะไรคะ
ถ้าคุณอยากให้เขาทำอะไรให้คุณ
คุณอาจจะต้องเลือกที่จะทำสิ่งนั้นกับเขาก่อนนั่นเอง

อื้อหือบอกเลยเนี่ยอื้อหือมาหลายรอบจริงๆ
สี่คทาค่ะเป็นไพ่แห่งความมั่นคง สมบูรณ์พูนสุข

สี่ เดือนนี้คุณจะได้เจอใครบางคนเข้ามาในชีวิตของคุณ
โสดค่ะคุณจะไม่เหงาอีกต่อไปแล้ว
การพัฒนาความสัมพันธ์ของคุณเองชัดเจนอย่างมาก
พลังงานไพ่บอกมาอย่างเหนียวแน่นมากๆเลยว่า

และค่อยๆพัฒนารู้จักเรียนรู้กันไป
ไม่เกินปีครึ่ง คุณไม่โสดอย่างแน่นอนค่ะ
และนี่ก็คือการทำนายสำหรับเพื่อนๆสำรับที่สองนะคะ
กับหัวข้อคนโสดในช่วงนี้
จะมีใครเข้ามาทำให้หัวใจของคุณสั่นไหวหรือไม่นะคะ
ดังนั้นค่ะถ้าเกิดใครเข้ามาเลือกกองนี้แล้ว
โปรดใช้วิจารณญาณให้ดีเพราะนี่อาจจะไม่ใช่ดวงคุณ

แต่แน่นอนค่ะพลังงานบางอย่างส่งตรงถึงคุณอย่างแน่นอนนะคะ
เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองนี้
ถ้าเกิดใครเลือกกองนี้แล้วนะคะ
คุณไปทำอะไรบางอย่างแล้ว แล้วคุณได้เจอใครบางคนแล้ว

คนโสดคะคุณอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ
ว่าไพ่สำรับนี้จะสื่อสารอะไรกับคุณค่ะ
กับหัวข้อที่ว่าคนโสดในช่วงนี้นะคะ
จะมีใครเข้ามาทำให้หัวใจของคุณสั่นไหวหรือไม่นะคะ
แปลว่าอะไรคะ เปิดประตูหัวใจนั่นเองนะคะ
เซตนี้ค่ะเรามาทำสมาธิไปด้วยกันนะคะ
ใครเลือกกองนี้คุณพร้อมแล้วใช่ไหมคะ

มาดูกันค่ะสำหรับคนที่เลือกกองนี้คนโสดค่ะ
คุณขาในช่วงนี้คนที่เลือกกองนี้
คุณจะมีใครเข้ามาทำให้หัวใจของคุณสั่นไหวหรือไม่นะคะ
เนี่ยแหละ บอกเลยว่าคุณนะคะ
เป็นใครสักคนหนึ่งเนี่ยที่กำลังมองแต่อะไรคะ
สมบัติพัสถานที่ตัวเองมีอยู่นะคะ
คุณก็เลือกที่จะมองแต่อะไรที่อยู่ใกล้ชิดกับตัวเอง

คุณอาจจะไม่ได้สนใจในเรื่องของความรัก เอ
แต่เราไม่ได้บอกว่าคุณจะไม่มีถูกไหมเราแอบดูก่อนนะคะ
เราอย่าเพิ่งไปแบบรีบร้อนกังวลใจนะ

คุณนะมีโอกาสเจอไหมมีโอกาสเจอ
เพราะว่าคุณอยู่แต่ในโลกของคุณเองนะคะ

สังเกตไหมคะ เห็นหน้าคอมพิวเตอร์ตรงนี้นะคะ

คุณอาจจะได้เจอจากผ่านทางช่องทางออนไลน์นะคะ
ตอนนี้แอปพลิเคชันต้องพร้อมแล้วจริงๆนะคะ

อุ้ยทำไมมีมีมีกันหมดเลยเนี่ยตายละ
เอมี่เริ่มอิจฉาทุกคนแล้วจริง ๆ นะคะเนี่ย
แต่กองนี้ค่ะ คุณมีโอกาสเจอไหมคุณมีโอกาสเจอ
แต่คุณอาจจะไม่ได้ให้ความรักเป็นเรื่องแรก

คุณอาจจะเจอจากใครคะคนในอดีต
คนที่เคยแบบคลุกคลีกันมาแล้วก็ห่างหายกันไป
แล้วก็อาจจะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
แล้วคุณก็มีโอกาสเจอจากอะไรคะสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ
ดังนั้นคุณเจอแน่ๆแต่ในช่วงแรกเนี่ย
อาจจะต้องบอกว่าเป็นกัลยาณมิตรไปก่อน
เป็นเพราะกองนี้ค่อนข้างขี้เบื่อ
เพราะคุณเบื่อเรื่องความรักอารมณ์ของคุณเองอะ
มันก็เลยไม่ได้สอดคล้องกับความรักที่คุณอยากได้เท่าไหร่
สำหรับกองนี้เลยบอกว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนหนึ่งที่อาจจะ

แต่ถามว่าณวันนี้นะที่เรามาเปิดไพ่ด้วยกันนะคะ

เพียงแต่ว่าคุณต้อง balance ให้ดี แบ่งเวลาให้ดี
เงินคุณดีอยู่แล้วนะการงานคุณดีอยู่แล้ว
ตอนนี้อาจจะต้องหาเวลาในการที่อยากจะให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ย

หรือคุณอาจจะต้องเป็นคนหนึ่งที่เริ่มคิดได้แล้วแหละว่า
ถ้าฉันอ่อนแอใครจะมาดูแลฉันตรงจุดไหนได้บ้าง
ลองดูค่ะ ลองให้ใครสักคนหนึ่งช่วยคุณถือกระเป๋านะ
เออ ลองดูสิว่ามันจะเป็นอย่างไรให้เปิดประตูให้อะไรแบบนี้

พอเป็นเด็กที่รักอิสระในตนเองก็อาจจะเป็นคนชอบความอะไรคะ

การมีทีนึงเนี่ยขอมีเยอะๆ
เออ ไม่ชอบมีทีละคนเนี่ยกองนี้นะคะ
เพราะอะไรคะเวลาอยากมีเงินฉันก็อยากมีเงินเยอะถูกไหม
เวลามีแฟนก็ขอมีความรักหลายๆคนเวลาเดียวกัน

จะมีก็มีได้ แต่เราเลือกที่จะไม่มีเอง
งั้นนะคะเราต้องมาดูแล้วว่าคนโสดกองนี้ค่ะ
พลังงานของคุณเองเป็นอย่างไรคะ

คุณไม่ชอบให้ใครเข้ามาจีบ ไม่ชอบให้ใครเข้ามายุ่งกับคุณเอง
คุณเป็นคนที่ลักษณะภายนอกของคุณนะ
การแสดงออกของคุณเองอะกับความรู้สึกในใจของคุณเองอะ

ดังนั้นกองนี้ค่ะ นี่เห็นไหมคุณเป็นคนชอบแบบแก้ปัญหา

แล้วเวลาแบบมีใครสักคนหนึ่งอะเข้ามานะอยู่ในหน้าประตูบ้านคุณแล้วเป็นไงคะ

ดังนั้นถ้าเวลามีใครเข้ามาจีบคุณนะคุณก็รู้สึกว่าไม่เอา

เขาก็ปิดประตูใส่ เราแสดงออกไปเท่าไหร่ก็แตกต่าง
เพราะเพราะอะไรคะสิ่งหนึ่งคือการกระทำของคุณเองกับความคิดของคุณเอง
บางทีมันสวนทางกันเป็นคนย้อนแย้งนั่นเองนะคะ

ดังนั้นตอนนี้ต้องสลัดลูกศรออกไป
สิ่งหนึ่งที่เห็นเลยค่ะคุณเป็นคนที่สามารถทำอะไรด้วยตัวเองได้

ถ้าคุณผู้หญิงเข้ามาเลือกกองนี้ก็นิสัยคล้ายๆผู้ชายแหละ
อาจจะแบบว่าเฮ้ยฉันเป็นคนทำอะไรเองได้นะ

ก็เป็นคนอาจจะชอบผู้หญิงที่แบบว่าเขาต้องดูแลตัวเองได้
มันก็เลยอาจจะกลับกันไปนิดหนึ่ง
ดังนั้นกองนี้ค่ะ ถ้าคุณอยากมีจริง ๆ นะ
คือคุณมีโอกาสมีนะแต่ต้องเป็นคนที่แบบ

ถ้ามาเจอกันเลยอย่างเงี้ยรับรองค่ะ
อือหือบอกเลยว่ามันจะ
ไม่สามารถที่จะพัฒนากันได้อย่างรวดเร็ว

แต่ถ้าคุณอยากมีค่ะคนโสดค่ะกองนี้

เนี่ย ไปว่ายน้ำเหรอคะ?

เขาบอกว่าให้คุณไปทำกิจกรรมที่คุณชอบนะ

แล้วเวลาทำอะไรก็เนี่ยทำเป็นคู่
ดังนั้นตอนนี้ค่ะเวลาคุณจะไปเออซื้อของนะ
ซื้อเป็นคู่ อ่าซื้อเป็นคู่ด้วย
ซื้ออะไรคะ น้ำแก้ว ขนมแก้วใช่ป่ะ
ไปถวายของก็ถวายเทียนคู่

พอมันเป็นเลขคี่ปุ๊บหาของมาเพิ่มเลย

เดินไปริมทางนะอยากจะถวายเงิน

เปลี่ยนให้เป็น ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก เอาไว้นะคะ

พลังงานเหล่านี้จะดึงดูดให้คุณได้เจอ

เมื่อกี้บอกไปแล้วสองเหรียญ อีกอันนึงคืออะไรคะ

โอ้แต่ทำใจยอมรับสักนิดหนึ่งก็แล้วกัน
กองนี้คนโสดถ้าคุณจะปรับตัวจริงๆนะคะ

หน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะ ย้ำอีกครั้งค่ะ

คุณต้องจบจากเรื่องอะไรบางอย่าง เพื่อเริ่มต้นใหม่ให้ได้
สิ่งที่คุณควรจบหรือลดละเลิกคือเรื่องอะไร
บางครั้งนะคุณน่ะมองหาความแบบเอ่อเท่าเทียม
คนนี้ถ้าเกิดว่าสมมุติเราทำงานประจำ
เขาไม่ทำงานประจำร่วมกับเรา ตำแหน่งหน้าที่การงานไม่เหมือนเรา
บางทีคุณอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันไปกันไม่ได้หรอก

ฟรีแลนซ์บางทีอาจจะมั่นคงมากกว่างานประจำก็ได้ get ไหม
เออมันเปลี่ยนไปแล้วนะ เราต้องปรับตัวให้เข้ากับ

สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะบอกค่ะกองนี้นะคะ
คุณอาจจะต้องเปลี่ยนความคิดค่ะว่า
คุณอาจจะเคยบอกว่าเราจะต้องรู้จักใครสักคนหนึ่ง
ให้ได้ก่อน สอง ปีถึงจะพัฒนาความสัมพันธ์ได้
อารมณ์นี้นะ ตอนนี้ค่ะ อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนั้นแล้ว
บางคนนะอาจจะคุยกัน สอง เดือนคลิกเลย
เหมือนรู้จักกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อน เก็ตป่ะ

แต่พอไพ่มันเป็นแบบนี้มันเลยกลายเป็นว่า
ยิ่งเป็นการตอกย้ำคุณถูกป่าวว่าคุณเป็นคนต้องใช้เวลา
ฉันต้องมีการพูดคุยกันนานๆก่อน

แต่ตอนนี้ไพ่บอกคุณค่ะว่า ถ้าคุณอยากมีจริง ๆ

ต้องได้รับการร่วมมือร่วมใจร่วมแรงจากคนรอบข้าง
ลองหันไปมองรอบข้างคุณนะคะว่า
จริงๆแล้วเพื่อนที่คุณรู้จัก

ก็คือเราลองเปลี่ยนไม่ได้บอกให้คุณเปลี่ยนเพื่อนนะ
แต่จะลองไปอยู่ในคนที่เขามีแฟน
แล้วเขารู้สึกว่าอุ้ยสวีทวิทวิวกันนะ
ว่าเป็นอย่างไร แล้วคุณจะได้ไหม

แต่ที่ตอนนี้มันไม่ได้เสียทีนะคะ
เนี่ยเราอยากรู้เป็นเพราะคุณรอใครบางคนน่ะ
รอใครสักคนหนึ่งอะที่คุณรู้สึกว่า
คนนั้นนะจะต้องเป็นเหมือนแบบกงยูในหัวใจอะไรแบบเนี้ย
เกดว่าเออคือเหมือนคุณรอคนคนหนึ่ง
คนในฝันของคุณเองอะที่อยู่ในใจของคุณเอง
เก็ตว่าแล้วพอคนคนนั้นอะมันยังเข้ามาไม่ถึงเราอะ
เราก็จะรู้สึกว่าฉันจะรอต่อไป
มันก็เลยทำให้การมีการเป็นโสดของคุณเองอะมันไม่ได้ไม่ดีนะ
แต่มันเป็นการโสดแบบโสดเผื่อเลือกนะคะ
ตอนนี้คุณอาจจะรอใครสักคนหนึ่งใช่ป่ะ
แต่ระหว่างทางคุณอาจจะเจอใครหลาย ๆ คน

ลองดูอีกทีได้ไหมว่าตัวสำรองเหล่านั้นเนี่ย
จะเปลี่ยนมาเป็นตัวจริงให้กับคุณได้หรือไม่
เพราะเราเชื่อมั่นว่ามันเปลี่ยนได้
ตอนนี้ค่ะ เราขอแทรกให้คุณนิดหนึ่งนะ
เราแอบเห็นพลังงานบางอย่าง เอ

อาจจะเป็นคนคนเตี้ยก็ได้นะคะ เพราะอะไร
คุณมีความต้องการสูง ไม่ตลกนะคะ โอเค
ใช่ป่ะ คุณมีความต้องการที่สูง
พอคุณมีความต้องการที่สูงในแง่ของความรัก
มันก็เลยทำให้ใครเข้ามามันก็ไม่พอดีกับคุณเสียที
แต่ค่ะ บอกคุณเลยนะคะว่าในช่วงไม่เกิน สี่ เดือนถึง แปด เดือนหลังจากนี้ค่ะ
เดือนหลังจากนี้นะมีโอกาสที่ดีมากๆนะคะ
ที่คุณจะได้เจอใครบางคนจากการติดต่อประสานงาน

โดยเฉพาะถ้าใครนะคะกำลังจะไปงานบุญนะงานบวช
งานแต่งงาน งานสัมมนา จะบอกงานแซยิดด้วยนะ
เอารวมไปให้หมดเลยนะ ถ้าเกิดคุณมีการไปอะไรแบบนี้นะคะ
เจอแน่นอน และคนที่คุณจะเจอนะคะ เรากล้าพูดได้เลยค่ะว่า
เขาคนนั้นค่ะ จะเป็นคนที่คุยเก่ง อัธยาศัยดี
เป็นคนที่แต่งตัวดีนะดูภายนอกแล้วเนี่ยโอ้โหหน้าฟัดทีเดียว
ไม่ว่าเขานะจะเป็นคนที่แบบอายุมากกว่าคุณหรือน้อยกว่าคุณ
แต่พอมาอยู่ใกล้เคียงกับเราแล้วเนี่ยเขาดูเหมาะสมกับเรามากๆ
และสิ่งหนึ่งที่เขาจะคุยค่ะ เราบอกเลยค่ะว่าคนคนนี้ค่ะ
เขาจะคุยเรื่องตัวเอง ดังนั้นคุณเริ่มสังเกตเลยนะคะว่า
ใครที่เริ่มอยากจะโม้หรือพูดเรื่องตัวเองให้คุณฟังบ่อย
คนคนนั้นค่ะเขาคิดไม่ซื่อกับคุณแล้ว
คุณก็ไม่ต้องไปแบบซื่อตรงขนาดนั้นนะคะว่า
อุ๊ยเบื่อจังเลยทำไมคุยแต่เรื่องตัวเอง get ป่ะ
คุณต้องคล้อยตามไปกับเขา แล้วก็แทรกเรื่องของเราให้เขาได้รู้ด้วย
ขอให้คุณมั่นใจนะ และจับจุดตรงนั้นให้ได้ค่ะ
ถ้าคุณได้เจอคนคนนั้นแล้วเขาเริ่มพูดปุ๊บเนี่ย
ใส่ไฟเข้าไปเต็มที่เลยนะใส่ไฟคืออะไรคะ
พลังงานว่าอุ้ยฉันอยากรู้เรื่องเธอแล้วเธอก็ต้องรู้เรื่องฉันด้วยนั่นเอง
ขอหนึ่งใบให้กับคนนี้กล่องนี้ค่ะ
ใบให้กับคนโสดกองนี้นะคะ
เนี่ย คิงถือถ้วยนะคะ
มีใครสักคนหนึ่งมอบพลังงานดีๆ ให้กับคุณเรียบร้อยแล้ว
อยู่ที่คุณเลยนะคะว่าคุณจะรับมันเอาไว้ในพิจารณาหรือเปล่า
และถ้าคุณในช่วงนี้ได้เจอกับใครในอดีตการงานสร้าง
บอกเลยค่ะว่าความสัมพันธ์นั้นมีแนวโน้มที่ดี
เพียงอย่างเดียวค่ะ อย่าเบื่อไปเสียก่อน
อดทนนะคะ เตรียมตัวเตรียมใจให้ดี
และรับพลังงานแห่งความโสดของคุณเอาไว้
เพราะว่าพลังงานความโสดของคุณในวันนี้
จะทำให้คุณมีความสุขในวันหน้า
และนี่ก็คือสำหรับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกล่องที่
ถ้าใครเข้ามาเลือกกองนี้แล้วมาคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยสิคะ
ว่าคนโสดคะในช่วงนี้คุณได้เจอใครสักคนหนึ่ง
ที่มาทำให้หัวใจของคุณสั่นไหวหรือไม่
ถ้าคุณเจอแล้วนะคะ กลับมาคอมเมนต์พูดคุยกัน
ให้เอมมี่ได้ร่วงรู้เสียหน่อยก็แล้วกัน

ขอให้คุณได้รับพลังงานดีๆกับกองไพ่ของเรา
กับเอมี่และทำนายไทยรัฐค่ะ